นั่นน่ะสิไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาสายเลือดเดียวกัน
ถ้าเป็นเฟื่องมีคนมายกมรดกยกสินทรัพย์ให้

แต่ว่าถ้าเขาตั้งใจจะให้เราจริงด้วยความรักเสน่ห
ก็จะแบบว่าอาจจะไปมอบให้กับสาธารณะต่อไปหรือเปล่า
อยู่ปีกนางฟ้าก็งอกผลุบผลับขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
จะบอกว่านี่เลยกรณีนี้เจมส์จิรายุค่ะ
อยู่ก็มีคุณยายใจดีท่านหนึ่ง

โดยที่ไม่รู้จักกับหนุ่มเจมส์ทางสายเลือด
เป็นการส่วนตัวนะคะแต่ว่าชื่นชอบ
มรดกที่ว่านี้ไม่ใช่ย่อยนะคะเป็นล้านค่ะ

คุณยายทองบ่อสุวรรณจันทร์อายุเจ็ดสิบปี

ขอแจ้งความประสงค์ขอยกบ้านพร้อมที่ดิน

ตะไม่มีเงื่อนไขใดจ้า
คุณยายชี้แจงว่าอยากจะมอบให้
เพราะว่ารักแล้วก็เอ็นดูแบบลูกแบบหลาน
ใครที่ไปบอกว่าคุณยายน้ำเมาส์มอย

ไม่จริงนะคุณยายบอกว่ารักแล้วก็เอ็นดู

หลังจากมีข่าวนี้ออกมาแน่นอนนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ได้รีบสอบถามไปยังพี่ปิ๊กชาญฉลาด
ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มค่ะ

หลังจากเดินทางมาถึงประเทศฝรั่งเศส
เนื่องจากซุปตาหนุ่มนะคะมีงานเดินแบบให้กับแบรนด์โยจิยามาโมโตะค่ะ
ในงาน Men Fashion Week ที่ปารีสกับนิตยสาร L'Optimum Thailand
โดยเจมส์จิก็ได้เปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอนะคะ

พร้อมกับขอบคุณที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงาน
แต่ไม่รู้จะพูดถึงการรับมรดกหรือเปล่านะไปฟังเสียงกันค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเจมก็อยู่ที่ปารีสครับผม
เป็นเกียรติมากที่คุณยายชอบนะครับ

แต่ว่าจริงๆแล้วในในละครนะครับก็มีหลายๆคนครับที่ทำ
แล้วก็ผมว่าทุกคนคงจะดีใจนะครับที่คุณยายชอบชอบละคร
กับชอบในสิ่งที่พวกเราทำออกมาให้ดู

แล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งใจทำผลงานให้คุณยายไปเรื่อยนะครับ